หลายคนที่ดูว่าเออไม่กล้าไปเที่ยวถ้ำหรือเปล่านะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่ามีนักแสดงหนุ่มนะคะคนนึงหมากปรินเนี่ย
เขาชอบเที่ยวป่าเที่ยวเขาแล้วก็เที่ยวถ้ำนะ
อย่างล่าสุดเนี่ยไปเที่ยวถ้ำที่สปปลาวมานะคะ
แล้วพอหมากปรินรู้ข่าวนี้นะก็รู้สึกว่าตกใจมากเลย
ที่มีทั้ง สิบสาม ชีวิตติดอยู่ในถ้ำ
แล้วก็เจ้าตัวเองนะคะก็เป็นคนชอบเที่ยวแนวนี้อยู่แล้วด้วย
ก็เลยรู้สึกเออนะคะกลัวอยู่นิดเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์ในการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
เชิงธรรมชาติให้ได้ฟังอีกด้วยค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเห็นว่าเพิ่งไปลุยป่ามาที่ลาว
ที่ลาวครับผมไปเข้าถ้ำครับ
ไปเข้าถ้ำเหมือนกันแต่ว่าเราก็ไปมีผู้เชี่ยวชาญนำไป
แล้วก็ไปพายเรือไปอะไรทำกิจกรรมในถ้ำ
ถ้าสมมุติเป็นเราที่ต้องติดอยู่ในถ้ำน้องหมากจะทำไงบ้างคะ
โห นึกไม่ออกเลยครับผมว่าก็ต้อง
ในถ้ำมันก็ลำบากอะเนอะทั้งมืดถ้าสมมุติว่าแบตไฟฉายหมด
ไม่มีอาหารเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
จริงอยากเข้าไปสัมภาษณ์ด้วยตัวเองเลยด้วยซ้ำว่า
เออเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็ส่งกำลังใจกันไปนะคะ แต่ว่าได้ความรู้หนึ่งอย่างมาก ๆ เลยว่า
หน้าฝนห้ามเที่ยวถ้ำเด็ดขาดนะคุณผู้ชม

เชื่อว่าทุกคนตอนนี้ก็คงให้กำลังใจกับทุกหน่วยงานแหละนะคะ